คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุที่รถเก่งคันหนึ่งได้พุ่งข้ามเกาะกลางถนน
พลิกคว่ำแล้วก็ไฟลุกท่วมทั้งคันนะครับ
เหตุการณ์นี้ถ้าไม่มีพลเมืองดีสี่คนไปช่วยผู้ที่ติดอยู่ในรถนะครับ
ซึ่งเป็นทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่สี่คนด้วยกัน
ออกมาได้ทันเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
กับผู้โดยสารที่มากับรถคันนี้

เราตามไปเจอพลเมืองดีที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับ
เปิดใจถึงวินาทีช่วยเหลือที่เกิดขึ้น

ภาพวินาทีพลเมืองดีเข้าช่วยผู้บาดเจ็บสี่คน

หลังเกิดอุบัติเหตุรถคันหนึ่งพลิกคว่ำแล้วเกิดไฟลุกไหม้
บนถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมา
โดยผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถสามารถนำตัวออกมาได้ทัน
ในเวลาไม่กี่วินาทีก่อนที่ไฟจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

มีผู้เข้ามาชื่นชมและตามหาตัวฮีโร่เหล่านี้
ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาเปิดใจเหล่าฮีโร่ในบางส่วนจากทั้งหมด สี่ คน
เริ่มที่นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดี
เขาเล่าว่าวันเกิดเหตุได้ขับรถออกจากบ้าน
เพื่อเดินทางไปทำธุระส่วนตัวที่อำเภอปากช่อง
ระหว่างทางก็พบอุบัติเหตุจึงได้จอดรถข้างทาง
แล้ววิ่งเข้าไปเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ขณะนั้นมีคนเข้าไปช่วยเหลือเด็กรวมถึงคนขับแล้ว
แต่ได้สังเกตว่าเห็นมีผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิง
นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ข้างรถด้วยความเจ็บปวด
ขณะเดียวกันก็พบว่าไฟกำลังลุกไหม้ทั้งคัน
หากปล่อยไว้ผู้หญิงคนนี้จะได้รับอันตรายถึงชีวิตแน่นอน
ตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
โดยได้ลากหญิงคนนี้ออกห่างจากซากรถประมาณ สิบ เมตร
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ทั้งคัน
กลัวกันมันถ้ามันระเบิดมาหรืออะไรมาเนี่ย
ถัดมาคือนางสาวจิรัชยาขอบกิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นคนช่วยอุ้มเด็กหญิงออกมาจากรถที่กำลังจะเกิดเพลิงไหม้

นั้นกำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา

ระหว่างทางได้พบกับรถที่ประสบอุบัติเหตุ
วินาทีแรกเห็นผู้หญิงนอนอยู่ข้างรถ
และขอให้เธอช่วยเด็กอีกสองคนที่โดยสารมาด้วย
ตัดสินใจเข้าไปอุ้มเด็กออกมาหนึ่งคน
ท่ามกลางรถที่กำลังถูกเพลิงโหมลุกไหม้
นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่านาทีนั้นไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่น
จากต้องการช่วยเด็กและคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ปลอดภัย
เนื่องจากมีความสงสารเพราะตัวเธอเองก็มีหลานตัวน้อยเช่นกัน
เด็กที่พี่อุ้มเขากระเด็นออกมานอกรถกับแม่เขาหรือเปล่า
แม่เขาแหละก็คือก็เลยช่วงนั้นมันไม่มีรถ
มันไม่ค่อยมีรถเลยพี่ก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปลงไป

เขาไปพร้อมกัน ไปพร้อมกับพี่ก็บอกว่า เอ่อไปอุ้มเด็กมาก่อนไปอุ้มเด็กมาก่อนก็คือ น้องเขาก็กับพี่สองคนไปช่วยกันอุ้มเด็กขึ้นมาแล้วพี่ก็อุ้มมาไว้ ที่เกาะกลางถนน ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้

รถคันเกิดเหตุเสียหลักข้ามเกาะไปยังอีกฝั่งจนไปชนกับรถอีกคันทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
และยังไม่มีการยืนยันว่าก่อนที่รถจะเสียหลักได้มีการเบียดหรือแซงจากรถคันอื่นหรือไม่
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทไว้ก่อน
ผลของความดีในการช่วยเหลือคนเจ็บในครั้งนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ติดตามสี่พลเมืองดีที่เข้าให้การช่วยเหลือ
เพื่อมาพบกับนายกรัฐมนตรีและให้กำลังใจคนทำดี โดยไม่หวังผลตอบแทน
รวมถึงเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนและคนรุ่นใหม่ต่อไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน